มาร่วมแสดงความยินดีค่ะผู้ที่ถูกหวยวันนี้นะคะ
โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งเอาจริงมันหนึ่งในเป็นสิบล้านเลยนะ
ที่จะโชคดีถูกกับคุณภาคภูมิ เขาก็มีคนถูกทุกงวดนะ
ใช่แต่แบบบางคนก็ฝันเหมือนกันไงแต่ตีเลขก็ไม่ถูกไง
บางคนฝันครั้งเดียวตีเลขปุ๊บถูกเลยรางวัลที่หนึ่งเลยอย่างนี้

จะวนมาอยู่ในพื้นที่ที่เราไปเจอหรือเปล่าใช่ไหม
เลขที่ออกอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะทีนี้มาดูกันค่ะว่า
ใครถูกรางวัลที่หนึ่งกันบ้างต้องแสดงความยินดีนะคะบางส่วนนะคะที่เรานำเสนอนะคะ
อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ ใช่ บางคนก็ไม่อยากเป็นข่าวนะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะรางวัลที่หนึ่งหมายเลขนี้นะคะสามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกนะคะ
คนนี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเป็นชาวบ้านตำบลปากรานนะคะ
ถูกสองใบสิบสองล้านครับ
คุณกมลวันสุพีแดนอายุห้าสิบสองค่ะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาแผนกประกอบอาหาร

คุณกมลวันบอกว่าอาทิตย์ก่อนนะ ฝันเห็นน้ำท่วม มีคนตายลอยน้ำมาอยู่แถวบ้าน

น้ำตายน้ำอะไรอะ
น้ำท่วมเหรอน้ำท่วมอะไรโอ้นี่ยุ่งแล้วทีนี้ยุ่งแล้ว
นี่ไงนี่ไงเขาตีเป็นเลข

น้ำท่วมเป็นหกไม่รู้ ทีเนี้ยก็เลยซื้อมาก็คือซื้อหลายใบเนี่ยค่ะ
อืมปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งเลขท้ายมาศูนย์ศูนย์หกไง

เขาก็นึกว่าเขาถูกเลขท้ายไงมาดูตัวหน้าอ้าวสามแปดเจ็ดอ้าวถูกด้วยอ้าวรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อืม

ฝันเห็นคนตายเหมือนที่บ้านอะเหมือนน้ำท่วมแล้วมีศพลอยน้ำมา
สี่สี่ห้าคนแล้วก็ ใจพอเห็นลอตเตอรี่อันนี้คือหยิบเลย
ใจคิดว่าชอบชอบคู่นี้ ไม่ได้ตั้งใจเลขอะไร
ค่ะแต่คิดว่าอยากชอบซื้อเนี่ยไอ้ศูนย์หกหกอะไรเนี่ย อืม

ซื้อจะดูตัวลิเก สอนรามน้ำเพชรที่วัดท่ากะร้องอะ
แล้วแม่ยกข้างเขาก็คุยกันว่า
หวยออกศูนย์ศูนย์หกข้างบน
เราก็เอ๊ะค่ะศูนย์ศูนย์หกเราซื้ออยู่
แล้วก็เลยหันไปถามว่าแล้วอีสามตัวหน้ามันเลขอะไร เขาบอกว่าสามแปดเจ็ดกระจายตึ๊บๆเลยก็งัดออกมาดูไม่ใช่จริงด้วย ดีใจดิ ดีใจ โหดีใจดิ อืม แล้วทำไงอะ ดีใจไม่ทำไงหรอกทำอะไรไม่ถูกเลย แต่คุณพี่กมลวันของผม ไอ้เลขไอ้ สลากกิ เลขบนล่างด้วย

บาลมีบนล่าง เลขท้ายสองตัวมันก็ห้าแปด

แต่แต่รวยขนาดนี้แล้วทำอะไรก็ถูกไปหมดแล้วฮะ
ก็เงินที่ได้มาส่วนหนึ่งนะคะก็ให้คุณแม่
ส่วนหนึ่งก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกทั้งสามคน

ตามวัดต่างก็ที่เหลือก็ฝากเอาไว้นะคะ
ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะที่โรงพยาบาล
ผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับอยู่ที่นครสวรรค์ครับ
ดาบตำรวจวิโรธแก้วมูลนะฮะอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
ท่านก็เป็นผบหมู่งานป้องกันปราบปรามสพท่าตะโกนะครับ

คนกลางนี่แหละนะเสื้อสีขาวนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านนะครับ
คือเดี๋ยวนี้เขาจัดชุดยากแล้วมากสุดก็สองใบ
เราก็จะเห็นส่วนมากก็จะสองใบสิบสองล้าน
ดาบวิโรธบอกว่าก่อนรางวัลจะออกไปหาซื้อสลากร้านแถวหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโกนะฮะ
ตั้งใจจะหาซื้อเลขเนี่ยคือหกหกศูนย์แต่แม่ค้ามีเลขศูนย์ศูนย์หกก็เลยซื้อมาสองใบ

ดาบวิโรธยังเป็นโสดอยู่นะฮะอายุสี่สิบเก้าตอนนี้เป็นโสดอยู่
แต่ว่าอยู่กับคุณแม่คุณแม่อายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับ
โดยบอกว่าหลังจากนี้ก็พอรับเงินแล้วอันดับแรกก็ต้องเอาเงินไปใช้หนี้ก่อน
แล้วก็จะเอาเงินไปฝากกินดอกไปพลางตามภาษาเศรษฐีมีสตังค์
เดี๋ยวมีแฟนแน่เดี๋ยวไม่โสดละ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเปิดร้านค้าขาย
เพื่อนพอทราบข่าวก็มาแสดงความยินดีกันเยอะแยะไปหมดเลยนี่ฮะ
คุณพี่ดาบวิโรธของผม

นักข่าวของเราได้รับแจ้งจากแม่ค้าลอตเตอรี่ตลาดเช้าเทศบาลตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายนะคะ
ว่ามีผู้หญิงลาวบ้านนาขาเมืองบ่อแตนประเทศลาว
ตรงข้ามบ้านนาขาฝั่งไทยถูกรางวัลที่หนึ่ง สามใบ
ใบเหรอ โอ้ สิบแปดล้าน นี่
เราก็ไปถึงบ้านนาขาฝั่งไทยนะคะ
นั่งเรือข้ามไปบ้านนาขาฝั่งลาว
เพื่อนบ้านญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
นางวิสารมโนอายุ
บอกว่าตอนเช้าไปซื้อของที่ตลาดบ้านนาขาฝั่งไทย
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ สามแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์หกสาม ใบจากแม่ค้า
พอมานั่งฟังนั่งลุ้นโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบดีใจมากนะคะ
เงินก็จะเป็นทุนการค้าขายจ่ายหนี้สิน
เป็นทุนการศึกษาให้ลูกด้วย
ลอตเตอรี่นี่ไปซื้อที่ไหนแค่ไหน ซื้อตรงท่าน้ำ ซื้อเมื่อไหร่ครับ ซื้อวันนี้ แล้วมารู้ได้ยังไงว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่
หนึ่งตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงครับ ไม่ดีใจ เฉย ดีใจ

ตื่นเต้นหลาย เราเราคิดว่าเงินสิบแปด

เอาไปทำอะไรครับ ก็เอามา ตอนนี้ก็เอามาลงทุนซื้อขายทำมาหากิน ซื้อลูกซื้อเต้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม

ธรนะครับทุกผู้ชมครับนายอุดมบือทองอายุห้าสิบสองปี
เป็นพนักงานราชธรรมชำนาญการเรือนจำจังหวัดยะโสธร
ซื้อสลากทั้งหมดงวดนี้นะยี่สิบสี่ใบ ซื้อแบบ
พี่อุดมบอกไม่ต้องฝันอะไรซื้อไอ้ยี่สิบสี่ใบ
ขับรถไปเบียดรถเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนบ้าน
แล้วรถเพื่อนบ้านเนี่ยมีหมายเลขทะเบียนสองศูนย์
ตรงกับเลขที่บ้านของเขาด้วย
ก็เลยหาซื้อประมาณพวกศูนย์หกอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่ายี่สิบสี่ใบเนี่ยนะถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบนะฮะได้เงินมาหกล้านบาท

ใบละแปดสิบ ครับ ซื้อทั้งหมดกี่ใบ สาม

ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใบก็ถูกใบหนึ่ง

คือผมถอยรถไปเบียดรถข้างบ้าน
ว่าจะไปซื้อ สองหกศูนย์ สองหกศูนย์ ไม่มี
หกศูนย์หนึ่ง สามศูนย์นั่นมาสาม

จะซื้ออีกเลขไม่มีมีอีกเลข

สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฝากแจ้งหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับท่านที่ถูกรางวัลที่ห้านะฮะ
เพราะว่ารางวัลที่ห้าในทุกงวดเนี่ยมีหนึ่งร้อยรางวัล
งวดวันนี้เนี่ยนะครับเขาจับครั้งที่ยี่สิบห้ากับครั้งที่เจ็ดสิบ
ที่หมุนวงล้อเนี่ยออกมาเลขเหมือนกันคือสามห้า

โอ้โหน้อยมาก ครับก็รางวัลละสองหมื่นบาท จะตรงกันแบบเนี้ย
ทางสำนักงานสลากบอกว่าท่านที่มีเลขสามห้า
ถือว่าท่านถูกคูณสองไปแล้วกันสองเด้ง
ดีจัง ได้สี่หมื่นบาทไปเลย

วินิจฉัยแล้วว่าไม่จำเป็นต้องหมุนรางวัลใหม่นะฮะ
ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นน้อยมากแต่พอเกิดแล้วก็ถือว่า
โชคดี ค่ะ สองเด้ง